สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหยุดยาวสัปดาห์นี้ใครจะไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
ขับรถขึ้นยอดดอยยอดภูก็อย่าลืมเปิดไฟตัดหมอกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าหมอกหนาหลังจากที่อุณหภูมิเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะถึงแม้ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น
แต่ว่าก็สูงขึ้นไม่มากนักค่ะยังสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคกลางค่ะคุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นในช่วงค่ำถึงเช้า
แต่กลางวันเนี่ยแดดค่อนข้างร้อนอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเก็บเสื้อกันหนาวไปก่อนนะคะ
หลังจากนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีลมหนาวกลับมาอีกหรือเปล่า
ในขณะเดียวกันภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมสุดสัปดาห์นี้อากาศดีค่ะเพราะว่าฝนเริ่มน้อย
แต่สัปดาห์หน้าต้องเฝ้าระวังค่ะเพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
เคลื่อนตัวบริเวณมาเลเซียคุณผู้ชมลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ